ข่าวต่อไปนี้ว่ากันด้วยเรื่องของสายบิด
บิดมอเตอร์ไซค์แล้วก็บิดลูกบิดค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งบิดมอเตอร์ไซค์ตามผู้หญิงไป
แล้วสักพักหนึ่งผู้หญิงเขาไปจอดรถข้างหอพัก
ผู้ชายก็ทำท่าทีว่าจอดรถด้วยค่ะคุณผู้ชม

แล้วสุดท้ายพยายามที่จะบิดประตูของห้องผู้หญิง
แต่ผู้หญิงปิดประตูได้ทัน
ก็เลยไปบิดประตูห้องห้องอื่นเนี่ยคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดของหอพักสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเห็นไหม

เปิดประตูเข้าไปแล้วรู้แล้วแหละว่าโดนตาม
พยายามรีบปิดประตูเข้ามาผู้ชายคนนี้ไปบิดประตูค่ะ

ใช่แล้วสุดท้ายเข้าไปไม่ได้
สิ่งที่เขาทำต่อคือเดินไล่ไปทีละห้องเลยค่ะ
ไปบิดประตูห้องอื่นแล้วก็ไม่มีห้องไหนเปิดได้
สุดท้ายสิ่งที่เขาทำคือ
ใช้จังหวะที่มีคนออกมาพอดี
คือหอพักนี้ต้องใช้คีย์การ์ดออกมาพอดีค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่หอพักก็เลยไปดักแบบนี้นะคะ
แล้วก็พยายามไปถามว่าเอ๊ะคุณมาทำอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วตัดสินใจโทรแจ้งกับตำรวจ
ล่าสุดเมื่อวานช่วงเช้าค่ะครอบครัวของผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายมาร์คอายุยี่สิบห้าปี
พานายมาร์คมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
นายมาร์คยืนยันว่าไม่มีเจตนาเข้าไปก่อเหตุข่มขืน

วันเกิดเหตุได้ไปดื่มเหล้าในซอยมหาดไทย
จากนั้นก็ย้ายไปอีกร้านหนึ่ง
ไปเจอผู้หญิงสาวคนหนึ่งค่ะก็หน้าตาดี
ชักชวนกันไปดื่มกินต่อที่ห้อง
โดยผู้หญิงบอกว่าให้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
แต่ตอนนั้นนายมาร์คบอกว่าตนเองเมามาก
กขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปนั่นแหละค่ะแต่ตามผิดคัน
ส่วนที่ไล่บิดประตูหอพักแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้อง
เพราะตัวเองปวดปัสสาวะมันไม่ไหวแล้ว

ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะพี่สาวก็พามามอบตัวกับตำรวจ

คิดสั้นถึงอยากจะฆ่าตัวตายอะค่ะ พอเห็นคลิปแบบนี้ค่ะ
วันนั้นคือเราตั้งใจจะตามน้องผู้หญิงคนนั้นไปเหรอครับไม่ไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนนี้ครับและอีกคนนึงที่รู้จักกันนะครับในผับ
ตามไปปุ๊บเราก็คิดว่าเป็นคนนี้แหละที่ที่คุยกับเราใช่ไหมด้วยด้วยที่เราแบบมันมึนด้วยพี่แล้ว
แล้วมันไม่รู้สติแล้วก็จอดรถก็เดินเข้าไปปกติก็เดินไปกับเขาปกติ
แต่ว่าเหมือนจะไปหาเขาแหละที่ห้องแต่ก็คือเพิ่งมาเอกใจว่าเอ้ย
พอไปถึงหน้าห้องทำไมเขาปิดประตูเขาล็อกเขาไม่ให้เราเข้าอย่างเงี้ยฮะ เราก็เขา
เราก็เริ่มรู้แล้วมันไม่ใช่เขา หรือเปล่าเราก็เลยตะโกนถามไป
บอกว่าอย่างนี้ผมต้องเดินออกไปทางไหนเพราะถือผมเข้าผิดใช่ไหมล่ะ
เดินเข้ามาผิดที่แล้วก็มันออกไม่ได้เราไปบิดประตูทุกห้อง
เหมือนจะไปขอเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเขาไม่ให้เข้าเราก็เดิน

ทีนี้พี่สาวของนายมาร์คที่ตัดสินใจนำตัวนายมาร์คมามอบตัวกับตำรวจเนี่ยนะคะ
บอกว่าก็ยังติดใจนะคือน้องชายเนี่ยอาจจะถูกมอมเหล้าหรือเปล่า
เพราะน้องชายเองก็ไม่รู้ว่าไปกับใครไปที่ร้านไหน
และเงินในกระเป๋าน้องชายก็หายไปส่วนนี้ค่ะมีเพียงบัตรฝากเหล้าใบเดียว
แล้วไม่ได้ระบุชื่อร้านด้วยนะคะเขาก็ ติดใจเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะผู้เสียหายอย่างเดียวนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามผู้เสียหายก็คือผู้หญิงในคลิป
นางสาวพลอยจินดานุประสิทธิ์ ยืนยันบอกว่าไม่รู้จักกับนายมาร์คคนก่อเหตุมาก่อน
วันเกิดเหตุนายมาร์คเนี่ยขี่รถบิดมอเตอร์ไซค์ค่ะตามไล่หลังมา สักประมาณเกือบสองกิโลเมตร
ก่อนที่จะตามขึ้นห้องมาที่ห้องพักชั้นสอง
แล้วก็เคาะประตูเรียกแต่เธอไม่ยอมเปิด
จากนั้นนายมาร์คก็เดินไล่บิดประตูห้องอื่นไปทีละห้อง
ละห้องตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหมือนพยายามจะคุยกับเราเหมือนจะคุยอะไรสักอย่าง

แล้วหนูก็เลยรีบวิ่งเข้าหอพักวิ่งเข้าห้องอะค่ะ
แล้วก็ปิดประตูห้องแล้วเขาก็เคาะ
เคาะแบบเคาะรัวเลยปั้งส่องตรงตาแมวอะ
ว่าเขาจะเอาอะไรต้องการอะไรหนูก็เลยถามเขาว่า
มาทำไมตามมาทำมาตามมาทำไมอะเออเขาก็บอกว่า
เขาก็เรียกหนูว่าตัวเองตัวเอง เรียกคนมาสแตมคีย์การ์ดให้เขาหน่อย
หนูก็งงว่าถ้าจะให้สแตมคีย์การ์ดแล้วจะเข้ามาทำไม
แล้วก็บอกว่าบอกว่ามันไม่คีย์การ์ดอะไร
หนูก็บอกอย่างนี้เขาบอกว่าให้ลงไปข้างล่าง
มันจะมีห้องตู้กระจกมันจะมีคนดูแลนะอะไรอย่างนี้
ลงไปข้างล่างเลยค่ะหลังจากนั้นคือเขาก็
หนูไม่รู้ว่าเขาลงไปข้างล่างหรือเปล่า
แล้วหนูก็รีบโทรหาผู้ดูแลหอค่ะ
จากฟังผู้เสียหายดูผมว่ามันเป็นการแถของผู้ก่อเหตุ

คนข้างในจะสามารถออกได้โดยการกดปุ่ม
แล้วมันก็จะคลายล็อกปุ๊บแล้วมันก็จะออกไปเลย

นั่นสิคือลักษณะคล้ายกันทุกหอพักเนี่ยนะคะ
ทีนี้ถึงแม้ว่าตัวนายมาร์คจะบอกว่า
ผมไม่ได้ตั้งใจผมตามมาผิดคัน
ผมตามมาผิดที่ก็ตามนะคะ
ตำรวจโรงพักวังทองหลาง
ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็คือข้อหาบุกรุกในเวลากลางวัน

แล้วก็การที่ไปปิดกรอนประตูห้องพักเนี่ย
เป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่น

พร้อมกับเดี๋ยวจะนำตัวนายมาร์ค
ส่งฟ้องที่สารแขวงพระนครเหนือ

แต่คุณผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องเพราะยังไม่จบ

ก็นำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด

บอกว่า สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สามสิบ กรกฎาคม

กับที่เกิดเหตุที่หอพักเมื่อสักครู่ที่เราเล่าเนี่ยนะคะ
นายมาร์คก็บุกไปในหอพัก
แล้วก็ก่อเหตุพฤติกรรมพฤติการคล้ายกันเลยค่ะ

ใช่ นี่ไม่ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะ
เจ้าของห้องพักเนี่ยยืนยันเลยนะคะว่านายมาร์คเนี่ย
บุกเข้าไปในห้องขณะเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ
แต่เคราะห์ดีนายมาร์คยังไม่ทันก่อเหตุ
ส่วนเจตนาที่บอกว่าจะขอเข้าห้องน้ำเนี่ย

มากกว่าการแค่มาขอเข้าห้องน้ำ

กะว่าจะเข้าไปเปลี่ยนชุดแล้วลงมาซื้อข้าวข้างล่างค่ะ

ก็เพื่อนก็นอนอยู่บนเตียง

พอเขายืนเสร็จหนูก็เลยตกใจ

ใช่แล้วเขาก็ฟุบหลับหลับตาไป

เพราะว่าก่อนที่เขาจะเข้าห้องเรา

เป็นคนพักอาศัยอยู่ในหอพักดังกล่าว

บอกว่าเดี๋ยวจะเฝ้าระวังความปลอดภัยของคนในหอพักให้มากขึ้นนะคะคุณสังเกตเห็นการแต่งตัวเขาไหมเขาแต่งตัวเหมือนเขาเป็นนักศึกษา ใส่เสื้อขาวกางเกงแบบสแล็กสีดำเพื่อไม่ให้คนสังเกต ใช่
ว่าเขาเป็นใคร ก็นี่ไงคือเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลหอดูแลอพาร์ตเมนต์บางทีเขาก็ไม่ได้เอะใจก็นึกว่าเป็นคนมา
เช่าอยู่นั่นแหละจนมาเกิดเรื่องเกิดราวนะคะคุณผู้ชมจากเรื่องของในมาร์ค